มาดูกันต่อที่เรื่องของค่าเงินกันบ้าง
คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
องทุนการเงินระหว่างประเทศมีการบรรจุค่าเงินของจีน
คือเงินสกุลหยวนเป็นเงินสกุลหลักของโลกไปที่เรียบร้อยแล้ว
อย่างเป็นทางการเป็นการพลิกโฉมการเงินของโลก
แต่ว่านอกจากจีนนั้นมีบทบาทสำคัญในการลงทุนแบบก้าวกระโดดแล้ว
การที่เงินสกุลหยวนของจีนไปอยู่ในตระก้าของเงินสกุลหลักของโลกแล้ว
ส่งผลอย่างไรกับการลงทุนของโลกของอาเซียนรวมทั้งของประเทศไทยครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณสุวัชชัยทรงวานิชนะครับ
เป็นประธานเจ้าที่บริหารธนาคารกรุงเทพประเทศจีน ตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วนะครับ สวัสดีครับ

คุณสุวัชชัยครับบทบาทสกุลเงินหยวนของจีนหลังจากที่ไปอยู่ในตระก้าเงินสกุลหลักของโลก
หลังจากนี้ทิศทางของเงินหยวนจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
ก็คิดว่าเป็นเป็นก้าวสำคัญนะครับของการพัฒนาและก็การเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินของโลกอีกก้าวหนึ่งนะครับ
แล้วก็เป็นการพัฒนาเงินหยวน ที่จะมาเป็นหนึ่งในสกุลเงินสกุลหลักของโลกนะฮะ
ในด้านนี้เนี่ยคือมันก็จะมีทั้ง ข้อที่ได้เปรียบแล้วก็ข้ออาจที่จะเป็นข้อเสียเปรียบ
คืออย่างที่คุณทัศนัยถามเนี่ยก็คือ ทิศทาง ของเงินหยวนในอนาคตเนี่ย
เราก็คิดว่าคงจะมีความผันผวนมากขึ้นนะครับ
เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยพอทางระบบเศรษฐกิจจีนหรือว่าการค้าของจีนเข้ามา เป็นมีส่วนร่วมกับระบบการค้าโลกมากขึ้นเนี่ย
แล้วก็การเปิดเสรีการใช้เงินหยวนในการชำระการค้าระหว่างประเทศ
ก็จะส่งผลให้ อัตราแลกเปลี่ยนเงินหยวนเนี่ยมีปัจจัยของตลาดเนี่ยเข้ามาเข้ามาเป็นปัจจัยที่สำคัญในการกำหนดทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยน
นะครับคือ เดิมเนี่ย การกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอาจจะมีปัจจัยหลักก็คือแนวนโยบายของทางรัฐบาลจีน ครับ
แต่ ว่าในขณะที่ ชาวโลกเนี่ยมาหันมาใช้เงินหยวนมากขึ้นเนี่ยตลาดก็จะมีส่วนสำคัญ ครับ
อย่างที่เราเห็นในปีที่แล้วที่จะมีการ ปรับสูตรการคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนของจีนเนี่ยก็จะทำให้เงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลงนะครับ
แน่นอนหลังจากนี้ไปเงินหยวนจะมีการผันผวนเหมือนเช่นดอลลาร์หรือว่ายูโรต่าง
ถ้าเกิดว่ามีการผันผลแบบนี้จะส่งผลอย่างไรกับโลกกับอาเซียนบ้าง
รวมทั้งตอนนี้ปริมาณเงินหยวนในตลาดโลกนั้นมีมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงความผันผวนเมื่อสักครู่ที่ได้เรียนก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นข้อเสียอย่างเดียว
นะครับคือการผันผวนเนี่ยอย่างเช่น อัตราแลกเปลี่ยนของเงินดอลลาร์ที่ผ่านมาที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำเนี่ย
มันก็มีความผันผวนในตัวของมันเองอยู่แล้ว
แต่ว่าความผันผวนในส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะ ทางผู้นักลงทุนหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะ ป้องกันความเสี่ยงในส่วนนี้ได้
ซึ่งจากการที่เงินหยวนมามีความมีความนิยมในตลาดโลกเพิ่มขึ้น
พวกเครื่องมือเครื่องใช้ในการที่จะสามารถที่จะป้องกันความเสี่ยงเนี่ยก็เริ่มมีความสมบูรณ์มีการครอบคลุมเยอะขึ้นนะ
ในปัจจุบันเนี่ยการจำนวนปริมาณเงินหยวนที่ อยู่ในอยู่ในตลาดโลกเนี่ยก็ถือว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างอย่างก้าวกระโดดนะฮะ
อย่างสถิติล่าสุดเนี่ยปัจจุบันเงินหยวนเนี่ย ใช้สำหรับชำระการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึงแปดเป็น ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยยังยังมี แนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นอีกอีกเยอะมากนะครับใน อนาคต ครับครับครับ
แน่นอนครับหลังจากนี้การทำธุรกิจโดยเฉพาะของคนไทยเองอาจจะมีการแลกเปลี่ยนเงินจากบาทเป็นหยวนได้เลย
การเรื่องของเงินหยวนจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
หรือว่าจะดีขึ้นสะดวกขึ้นอย่างไรบ้างไหมครับ
แน่นอนครับก็ อาเซียนเองเนี่ยจีนก็เป็นคู่ค้า ที่สำคัญที่ที่เติบโต
รวมถึงของไทยด้วยนะครับ ปัจจุบันจีนก็เป็นคู่ค้ารายใหญ่ของของไทยครับ
เพราะฉะนั้นการใช้เงินหยวนในการชำระการค้าระหว่างประเทศ
ระหว่างไทยกับจีนหรือว่าอาเซียนกับจีนเนี่ยก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะที่จะเติบโตขึ้นนะครับ
ในส่วนนี้เนี่ยทางธนาคารเนี่ยก็มีทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่ เมืองจีนเอง
หรือว่าในสาขาต่างประเทศอื่นนะฮะในศูนย์ศูนย์กลางการเงินระหว่างประเทศ
ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงสิงคโปร์หรือที่อื่นเนี่ยทางเราก็มี บริการ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแลกเปลี่ยนหรือว่าการป้องกันความเสี่ยงอย่างที่ได้เรียนมาเนี่ย
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการป้องกันความเสี่ยงบางประเภทเนี่ยสามารถที่จะทำได้ในตลาด offshore เท่านั้นเองนะฮะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็หวังว่าทางการจีนก็จะมีการเปิดเสรี ทางด้านการเงินทางด้านเงินหยวนเนี่ยให้ให้มากขึ้นในอนาคตนะครับ
ไหมครับ เอ่อคิดว่าเป็นเป็นผลดีนะครับเอ่ออย่างที่เรียนเนี่ยก็คือเดิมเนี่ยเวลาเราทำการค้ากับคู่ค้าในจีนเนี่ยจะต้องไป
จะต้องใช้เงินสกุลดอลลาร์เนี่ยเป็น ตัวกลางครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีทางเลือกใหม่ก็คือใช้เงินหยวน
ซึ่ง ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะทำให้ ต้นทุนในการทำธุรกิจเนี่ยลดลงมาได้นะ
จากเดิมทุกคนจะต้องไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์เป็นสกุลกลางเนี่ย
ปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะทำเป็นหยวนได้โดยตรง
เพราะฉะนั้นเนี่ยความ สะดวกอะไรพวกนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณสุวัชชัยมากนะครับ

สวัสดีครับคุณสุวัชชัยทรงวานิชครับประธานเจ้าที่บริหารธนาคารกรุงเทพประเทศจีนครับ